ท่านผู้ชมครับที่สุราธานีเนี่ยมีหญิงสาวคนหนึ่งหายออกจากบ้านไปสิบวันนะครับ
สุดท้ายเจอนะฮะเจออย่างปฏิหารจริงนะครับหญิงสาวคนนี้อายุสามสิบสองปีนะครับ
หายไปจากบ้านนะครับบ้านอยู่ที่ตะบนปากแพรกอำเภอดอนศักดิ์จังหวัดสุราชธานี
สุดท้ายเนี่ยตามตัวกันจนเจอนะครับเจอกันสิบเจ็ดนาฬิกาเมื่อวานนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับหลังจากหายไปสิบวันนะฮะไปเจออยู่บนภูเขาพระอินทร์
ในพื้นที่ตำบลเดียวกันห่างจากบ้านไปสองกิโลเมตร ลักษณะแบบนี้นะครับ
แล้วไปติดอยู่แถวแบบนอนอยู่แถวโขดหินซอกหินน่ะ น้าของผู้ที่หายตัวไปนะครับ
บอกว่าหลานสาวทำงานกรุงเทพ แล้วบอกกับเพื่อนว่าจะกลับมาอยู่สุราชแล้ว
อยากจะมาใช้ชีวิตที่นี่อยากจะมาบวชที่นี่ มาถึงบ้านที่สุราชเมื่อสี่เมษายน
มาถึงก็อยู่ที่บ้านนะครับก็มีน้องชายอยู่ด้วยสองคนนะครับ
แล้วก็มีน้องสะพ้ายนะครับมี คนที่เป็นน้าด้วยนะครับ
แต่พอกลับมาอยู่ที่บ้านเนี่ยนี่ตอนที่ไปเจอนะฮะที่ไปช่วยกันได้
เขาไม่ค่อยคุยกับใครเก็บตัวอยู่ในห้องออกมาก็แค่ตอนกินข้าว
ล่าสุดที่เจอตัวกันก็คือหกโมงเย็นแปดเมษายนนะฮะ
คือเรียกมากินข้าวแต่ไม่เจอตัวแล้วนะ
ก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนก็พยายามออกตามหากัน
ชาวบ้านด้วยผู้ใหญ่บ้านด้วยนะฮะตำรวจด้วยฝ่ายปกครองด้วยมาช่วยกันหา
จนกระทั่งเจอเมื่อวานนี้ซึ่งน้าบอกว่าดีใจมากที่หลานปลอดภัยนะฮะ
แต่ทีนี้ก็คงต้องให้แพทย์เนี่ยช่วยดูแลหน่อย
นอกจากเรื่องของร่างกายแล้วอาจจะต้องให้ดูเรื่องของสุขภาพจิตของหลานด้วยว่าตกลงยังไงกันแน่
ลัด อืมแล้วหลังจากหลังจากเจอแล้วตอนนี้นี่รู้สึกยังไงครับตอนนี้ ตอนนี้นำส่งโรงพยาบาลกาญจนดิษฐ์ครับ ดีใจมากครับ ดีใจมากไหมครับที่ได้เจอ ครับ แล้วหลังจากนี้เราจะพาเขาดูแลต่อยังไงอะไรไงครับ ก็รักษาทางโรงพยาบาลรักษาแล้วก็ จะ รักษาเรื่องสุขภาพจิต ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าตั้งแต่ได้รับแจ้งเหตุว่าหาย
ไปแปดเมษายนก็หากันแทบทุกวันนะฮะบางทีก็แหมคิดว่าเออจะไม่เจอซะสุดแล้วเจอจนได้นะครับไปติดอยู่ที่โขดหินซอกหินภูเขาแถวบ้าน